ไปดูร้านขายรองเท้าที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
มีเยาวชนชายคนหนึ่งทำทีทำท่ามาเป็นลูกค้าแล้วครับ
เลือกซื้อรองเท้าแต่ปรากฏว่าหยิบรองเท้าใส่ถุงผ้า
เดินออกไปไม่จ่ายเงินอย่างนี้เขาเรียกว่าขโมยนะฮะ
แต่ว่าทีนี้ลูกเจ้าของร้านเขาวิ่งไปตาม
ขอตรวจค้นถุงผ้าหน่อยนี่จังหวะจะหยิบนะฮะ
จังหวะกำลังจะตัดสินใจนะครับแล้วก็เริ่มเปิดถุงผ้า
แล้วก็เอาใส่ในถุงผ้าเดินออกจากร้านเลย
ลูกสาวเจ้าของร้านวิ่งไปตามขอค้นกระเป๋า
พบว่ารองเท้าก็เลยถามว่าขโมยหรือไง
เยาวชนชายคนนี้บอกว่าเอาคืนไปก่อนก็ได้พี่
เดี๋ยวผมจะไปยืมเงินเพื่อนมาซื้อทีหลังก็ได้

กล้องวงจรปิดภายในร้านขายรองเท้านะครับ
หลังตลาดทุ่งเจริญริมถนนเพลินจิต
เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดก็สามารถที่จะบันทึกภาพเอาไว้ได้ทั้งหมดนะครับ
เจ้าของร้านก็คือคุณไพรวัลลาทองเล่าให้ฟังบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ขณะที่ลูกสาวนั่งเฝ้าร้านอยู่
เห็นลูกค้าเข้าร้านมาสี่คนแต่ว่ามีวัยรุ่นชายคนหนึ่ง
ดูท่าทีมีพิรุษหยิบรองเท้าแล้วก็เดินอ้อมมาอีกฝั่งของร้าน
ซึ่งหันหลังให้กับลูกสาวของเขา

เยาวชนชายก็รีบเดินออกจากร้านไป
ทีนี้ลูกสาวเอกใจ
ก็เลยเดินตามออกไปขอค้นในถุงผ้า
ก็พบว่าเป็นรองเท้าที่ถูกขโมยไปจากร้านนะครับ
ก็เลยถามเยาวชนชายคนนี้ว่าทำไมถึงไม่จ่ายเงิน
เยาวชนชายคนนี้ก็เลยแกล้งถามกลับมา
บอกว่าราคาเท่าไหร่พี่คู่นี้
ลูกสาวเจ้าของร้านตอบไปว่าสามร้อยห้าสิบบาท
เยาวชนชายก็บอกว่าเงินไม่พอ
ยังไม่มีจ่ายงั้นเดี๋ยวไปขอยืมเงินเพื่อนก่อนนะครับ
คืนรองเท้าไปก่อนก็ได้แล้วก็รีบเดินหลบหนีไปเลย
นี่คือคำอ้างของเยาวชนชายคนนี้นะฮะ
เจ้าของร้านยังบอกอีกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวถือเป็นการซ้ำเติม
ช่วงที่โควิดระบาดนะครับเพราะบางวันขายของไม่ได้เลย
และยังมาเจอมิจฉาชีพทำแบบนี้อีกนะครับ
ก่อนหน้านี้เคยมีรองเท้าหายมาแล้วครั้งหนึ่ง
เขาตัดสินใจติดกล้องวงจรปิดกระทั่งมาจับหัวขโมยได้นะครับ
ก็อยากจะฝากเตือนภัยไปยังพ่อค้าแม่ค้า
ทุกร้านเลยให้ระมัดระวังนะครับ
ตัวของคุณไพรวัลเจ้าของร้านรองเท้า
บอกว่าไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีกับเยาวชนรายนี้
เพราะเห็นว่ายังเด็กอยู่กลัวเด็กจะหมดอนาคตนะครับ